ชื่อร้านเขาเนี่ยเป็นร้านจิ้มจุ่มนะ

จากสมุทรสาครเช่นเดียวกันแจ่วฮ้อนตะแป๊ะสามสาขา
ตอนนี้ปิดชั่วคราวแล้วแล้วให้ลูกค้าที่ไปทานทั้งสามสาขา

เรื่องนี้ เฟซบุ๊กแจ่วฮ้อนตาแป๊ะบุฟเฟ่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทสาขาสองแก่งคอย

น้าชายกับลูกสาวไปรับอาหารทะเลมาจากมหาชัยวันที่สิบหกธันวาคม
แล้วกลับมาเอาอาหารไปกระจายทั้งสามสาขา
หมายความว่าเขาเดินทางไปทั้งสามสาขาของเขา
แล้วปรากฏว่าสิบเจ็ดธันวาคมน้าชายเริ่มไม่สบาย
ตามมาด้วยลูกสาวเริ่มป่วย
จากนั้นไปหาหมอแล้วน้าสาวก็ป่วยตาม
หมายความว่าพ่อแม่ลูกป่วยพร้อมกันทั้งสามคน
ยืนยันทั้งสามคนไม่ได้เข้าร้านบุฟเฟ่ทั้งสามสาขา
คนที่ร้านทั้ง๓สาขาไม่มีใครป่วยหรือติดโควิด๑๙
แต่เขาไปซื้อของแล้วเอาของไปกระจายที่ร้าน

ตอนที่ร้านเปิดลูกค้าเข้ามาสามคนนี้ไม่ได้เข้าไป
เบื้องต้นปิดสามสาขานี้ไปแล้ว
สาขาน้องแคร์แก่งคอยและสาขาอำเภอเมืองสระบุรี
ปิดแบบไม่มีกำหนดย้ำแบบนี้
แล้วพนักงานในร้านทุกคนต้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล ค่ะ
และขอความร่วมมือ ลูกค้าครับลูกค้าครับที่เข้าไปกินนะฮะที่เข้าไปกินร้านนี้ทั้งสามสาขา
ตั้งแต่วันที่สิบหกจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
ไปตรวจซะหรือกักตัวอยู่บ้านสิบสี่วัน
แล้วก็ไปดูอาการซะว่าคุณนั้นมีอาการหรือเปล่า
ทางร้านเองเขาบอกว่าเขาต้องขอโทษลูกค้าทุกคนด้วย
ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

พอใกล้ปีใหม่ทางร้านเนี่ยเขาก็หวัง
เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกจะขายของช่วงนาทีทองซะหน่อย

กรอบโกยซะหน่อยตอนนี้ความหวังเหลือเป็นศูนย์นะคะ

เพราะไม่รู้เมื่อไหร่ว่าสถานการณ์แบบนี้มันจะกลับมาดีขึ้นนะคะ
ทางร้านจะสู้ดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้มีการระบาดไปมากกว่านี้
คนสระบุรีต้องผ่านมันไปให้ได้จากร้านแจ่วฮ้อนตะแปะค่ะ